คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหโหดร้ายเหลือเกิน

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปไปพร้อมกับเรา

รถคันนี้ที่มาชนวินมอเตอร์ไซค์

ใช่ฮะทับร่างเขาลากร่างเขาไปตรงนั้นนะครับ

คุณผู้ชมฮะดูจังหวะนี้กันอีกทีนะครับ
เพราะว่ารถเก๋งคันนี้คือชนเสร็จแล้วก็จะหนีครับ
จังหวะหนีก็ดันไปทับร่างของคนขี่วินมอเตอร์ไซค์
แล้วคนขี่เขายังยกขาได้อยู่เลยคุณ
แล้วด้วยความตกออกตกใจเขาพยายามจะเบี่ยงตัวหลบนะ
คุณผู้ชมต้องเป็นคำถามเลยว่าจิตใจทำด้วยอะไร

นี่ชนแล้วเหยียบซ้ำลากร่างไปใต้ท้องรถ
ดไปตามถนนแล้วขับหนีอีกนะครับ
หลังจากที่เขาขับไปจากจุดเกิดเหตุ
คือมีรายเดอร์ขี่ตาม

ว่าพี่ชนคนชนคนทับคนทับคนแบบนี้
หมายเลขทะเบียนพศกไก่เจ็ดเก้าห้า กรุงเทพมหานครนะครับ
คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์นี้ไปพร้อมกันแล้ว
เพราะว่ามีทั้งกล้องวงจรปิดที่สี่แยกนะครับ
แล้วก็กล้องจากรถมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์
ที่วิ่งตามไปนะฮะจนสามารถที่จะได้ทะเบียนมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบสี่ทุ่ม
ก็คือสักประมาณสามทุ่มสี่สิบแปดนาที
ของคืนวันสุดท้ายคืนวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วก็คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถาม
นายนรพลจงเจริญอายุสามสิบเอ็ดปีที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็พลเมืองที่ช่วยขับรถตามคันที่ก่อเหตุนะครับ
พี่เขาเป็นรายเดอร์แล้วก็เห็นในกล้องเนี่ยนะครับ

ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงตามปกติแล้วฮะ
เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาจอดอยู่ข้างกัน

จังหวะนั้นยังหันไปยิ้มทักทายกันตามภาษาเลยคุณ คืนจะเขาดาวน์
แต่แป๊บเดียวได้ยินเสียงนะฮะรถมาชนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เขา
ตอนนั้นตัวเขาเองก็พยายามจะช่วยนะ
ตัวเขาเนี่ยขี่มาแฟนสาวเขาขี่ซ้อนหลังแฟนสาวเห็นไหมคนที่ใส่เสื้อสีส้มๆน่ะ ที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั้นน่ะพยายามจะไปช่วย แต่ปรากฏว่ารถเก๋งที่ก่อเหตุเนี่ยพยายามจะหลบหนีเหมือนกัน แล้วก็ทับตัวของคนขี่ วินมอเตอร์ไซค์คุณ ลากไปประมาณเกือบสิบเมตรนะฮะ จังหวะนั้นนะตัวเขาเองพยค่ะ อืมใช่ โอ้โฮายามไปทุบรถเก๋งเคาะเรียกให้ผู้ก่อเหตุลงมาช่วย
แต่ก็ไม่ลงมาช่วยกลับพยายามขับหลบหนี
คุณวินาทีนั้นเขาตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ขับตามเลยล่ะ
ขับตามแบบไม่คิดชีวิตเลยประมาณ สามสี่ กิโลนะครับ
พยายามตะโกนขอให้ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาช่วยเหลือ
ช่วยในการสกัดรถคันที่ก่อเหตุ
จนไปถึงช่วงใต้สะพานกลับรถสวนหลวงพุทธสาครนะฮะ
ก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกทะเบียนรถไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นคือเขาขับประกบข้างกันไงคุณ
หันไปดูนะเห็นนะว่าผู้ก่อเหตุคือคนขับรถเก่งคันนี้
เร่งความเร็วหลบหนีนะครับแล้วก็เหินสะพานจนกระจกรถแตกนะฮะ
และจังหวะที่ไปตีอยู่คู่กันก็เห็นคนขับเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ขับรถแบบหน้านิ่งมากเลยคุณ

คือไม่ได้ดูตื่นแบบตกใจไม่ได้มีท่าทีจะลงมาช่วยเหลืออะไรเลย
สีหน้าไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เขาขับรถทั้งชนแล้วก็ทับคนเลยนะฮะสีหน้าเรียบเฉยมาก
ตัวของพี่รายเดอร์เองยอมรับว่าตอนนั้นโอ้โหโมโหแล้วก็โกรธแค้นแทนผู้บาดเจ็บมาก
เพราะคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงมาก
และหากเกิดขึ้นกับเขาเองหรือว่าเกิดขึ้นกับญาติเขาเนี่ย
เขาไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรยังไงต่อนะฮะ
เพราะตอนนั้นรถจักรยานยนต์ของตัว
เขาก็จอดอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บนะฮะ
เขาขับมาชนพี่พี่คนที่บาดเจ็บแหละ
ตู้มกระเด็นลงมาข้างหน้าเลยตามคลิปเลย

ตอนแรกยังไม่ได้เหยียบผมไปเคาะก่อน
ให้ลงมาให้จอดลงมาดู

ทีนี้แฟนผมบอกว่าเธอเธอมันหนีมันหนี
ผมก็เลยคว้ามอไซค์บิดต่อเพื่อตามเขา
เราอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนขับคนนั้นไหมถ้าเข้าเข้ามามอบตัว
ไม่

ขนาดคนทั้งคนคุณเหยียบไปได้ยังไง

รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะถามเหมือนพี่รายเดอร์เขาเลย
คนทั้งคนคุณชนแล้วคุณเหยียบเขาไปได้ยังไงนะครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับเพราะว่าเพจอยากดัง
ก็เขียนข้อความเขียนแคปชั่นว่า
ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ที่สนหนองแขมนะฮะในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าครับ
พูดคุยกับพันธ์ตำรวจโทวิชิตสวัสดีรองผู้กำกับการ
สอบสวนสนหนองแขมเปิดเผยนะครับว่าผู้ก่อเหตุเข้ามา
พบพนักงานสอบสวนจริงเมื่อวานนี้สองมกราคม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็นัดมาสอบปากคำอีกครั้งครับ
แต่เบื้องต้นจากการสอบถามผู้ก่อเหตุ
อ้างว่าไม่รู้ไม่รู้อะไรบ้างคุณ

เดี๋ยวนะคือคุณไม่รู้เขาให้เหตุผลไหม

ในรถผมเปิดเพลงเสียงดัง
คุณผู้ชมเปิดเพลงเสียงดังจนไม่รู้เลยเหรอว่า

คุณแต่ว่าจังหวะตอนที่ชนตอนแรกอะ

เขาจอดรถเขาหยุดอยู่พักนึงเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงขับอะไอ้จังหวะนั้นน่ะคุณมองไม่เห็นเหรอ

จะไม่รู้หรือไม่ได้ยินรายเดอร์ที่เป็นพลเมืองดีเขาขี่ตามตะโกนเรียก
อันนั้นว่าไป อย่างแต่ ตอนคุณชนคุณทับเนี่ยไม่รู้ได้ไงทุบรถอะ เออ
แต่ยังไงก็ตามนะตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
ก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำอีกครั้งนะฮะ
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่ามารู้อีกทีก็ตอนที่ตำรวจมีการประสานไป
ก็เลยเดินทางมาพบตำรวจนะครับ
ทางด้านของรองภูมิกับการสอบสวนสนหนองแขม
ระบุว่าไม่สามารถตรวจได้เนื่องจากมีการทิ้งระยะเวลามาหลายวันแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิ้นปีไงคุณนะ
มามอบตัวก็วันที่สองแล้ว
กี่วันเข้าไปแล้วนะสองสามวันแล้วนะครับ
ก็หลังจากที่มีการสอบปากคำตำรวจ
จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะฮะก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์ขณะนี้
เนื่องจากกระดูกหักหลายส่วนของร่างกาย

ต้องให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ